ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องเตือนเหมือนกันผู้หญิงที่อยู่คนเดียวอะค่ะ
ต้องระวังเดี๋ยวนี้ภัยมันใกล้ตัวจริงมีผู้ชายคนหนึ่งอายุก็เยอะแล้ว
ปีนฝ้าเพดานเข้าไปไปหาผู้หญิงคนนี้
แล้วก็จะไปล่วงละเมิดเขาอ้างว่าหลงรักผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว
ปีนฝ้าเข้าไปหาเขาเนี่ยห้องก็อยู่ใกล้กัน
ก็เลยปีนข้ามไปเลยที่สมุทรปราการนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้ง
จากพนักงานรักษาความปลอดภัยของอพาร์ทเมนต์ให้เช่า
ในตลาดพระประแดงในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เป็นอาคารสี่ชั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นชั้นสี่
ผู้เสียหายเป็นสาวโรงงานนะคะเขาอยู่ที่ห้องนี้เพียงลำพัง
นี่ปีนลงไปตรงนี้ค่ะคนก่อเหตุอายุห้าสิบเจ็ดแล้วว่า
นายพรพัฒน์จันทโชธเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยรอปภช่วยจับตัวกันเอาไว้ได้นะคะ
รอปภของอพาร์ทเมนต์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ก่อนที่จะไปจับตัวได้เนี่ยนะเห็นนายพรพัฒน์เดินสวนลงมาจากตึก
ท่าทางมีพิรุธเหมือนกำลังจะหนีอะไรสักอย่าง
รอปภเขาก็สังเกตเขาก็เลยรวบตัวเอาไว้ก่อน
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือด้วย

ตอนประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองผมได้ยินเสียง
เสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง
แล้วแบบวิ่งเข้ามาแบบกอดผมตอนนั้นมีผมยืนอยู่ข้างล่างไง
ผมพยายามจะขึ้นไปว่าใครอยู่ข้างบน
เขาก็กอดผมไม่ให้ขึ้นเขากลัว
สุดท้ายผมก็ขึ้นไปห้องเขาผู้ชายไม่อยู่แล้ว
ขึ้นไปเช็คข้างบนฝ้าที่เขาเจาะลงมา
ขึ้นไปส่องไฟฉายหารอบสุดท้ายไม่เจอ
แล้วสักพักหนึ่งหาช่วยหาชั้นสามชั้นสองก็ยังไม่เจอ
สุดท้ายผู้ต้องหากำลังจะแอบหนี หนีไป ออกจากอาเขต
แต่มีรอพอคนหนึ่งเห็นว่าแบบเออมันน่าสงสัยมีพิรุษ
และเสื้อมันเลอะแบบเลอะค่าปูนอะ
ก็เลยไปเรียกแล้วก็รวบตัวมา
ตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะคะ
ตัวผู้ต้องหาเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทาง
เป็นคนขับรถเมย์ค่ะสาย๕๔

อยู่ชั้นเดียวกันกับห้องของผู้หญิงผู้เสียหายอะค่ะ
พักอยู่คนเดียวผู้เสียหายก็อยู่คนเดียว

แล้วก็แอบชอบผู้หญิงคนนี้มาสองสามเดือนแล้ว
คนก่อเหตุบอกไม่มีโอกาสคุยไม่มีโอกาสทัก
ครับ ก็เลยตัดสินใจเจาะฝ้าเพดานแล้วก็ปีนข้ามกำแพงไป

คนก่อเหตุเขาบอกว่าชอบผู้หญิงคนนี้
ชอบมานานละสามเดือนแล้ว ไม่ได้คุยกันสักที ครับ

เจาะฝ้าเพดาน ตรงระเบียงห้องพักของเขาเองนะอืม
ซึ่งติดกับกำแพงห้องน้ำของห้องผู้หญิงผู้เสียหาย ครับ
แล้วปีนข้ามกำแพงไป
แล้วก็เจาะฝ้าเพดานลงไปในห้องน้ำ

เอามีดไปเอาผ้าไป
รออยู่จนห้าทุ่มสิบนาที
ผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้เขากลับมาจากที่ทำงาน

ก็เจอกับเนี่ยนายพรพัฒน์หลบอยู่ในห้องน้ำ
เนี่ยค่ะ นายพรพัฒน์เอาผ้าปิดปากผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้นะคะ

แล้วเอามีดที่เตรียมไปจี้คอ
บังคับให้เธอเดินไปที่ที่นอนกลางห้องแล้วก็ลงมือข่มขืน

เออ ยังไม่ได้ข่มขืนเลย

แล้วผมก็ไม่มีแบบ
ดูสิรับสารภาพแบบหน้าตาเฉยแล้วก็ข่มขืนเขาอะ
บอกแค่มัดปากมัดแขนปิดปากเฉยเนี่ยแค่นั้นเองเนี่ยโอ้โห
แล้วยังจะมีหน้ามาบอกว่าก็นั่งคุยกับผู้หญิงผู้เสียหายถึงความในใจ
ระบายเขาแล้วนะใช่ระบายความรู้สึกว่าแอบชอบมานานแล้ว
บอกผู้หญิงผู้เสียหายว่าอย่าไปบอกใครนะอย่าแจ้งตำรวจนะ
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเองอืมโอ้โห
แล้วก็เขียนข้อความใส่กระดาษใบหนึ่งนะคะ
บอกว่าเนี่ยเป็นหนังสือสัญญาตกลงกัน
กระดาษใบนี้ค่ะบอกว่าเป็นสัญญาตกลงกันระหว่างตัวคนก่อเหตุ
กับผู้หญิงผู้เสียหายตกลงกันว่าจะไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกัน
มีอย่างนี้ด้วย ใครที่จะไปยอม

โชคดีที่รอปภเขาสังเกตว่ามันดูมีพิรุษไปจับตัวส่งตำรวจนะคะ
วันนี้เราก็ไปคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายนะคะ
เขาเป็นชาวจังหวัดบึงกาลเธอยอมเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตั้งแต่มาเช่าห้องพักอยู่ที่นี่ได้สองสามปี
ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนก่อเหตุมาก่อนเลยค่ะ
เหตุผลที่ต้องยอมให้ข่มขืนเพราะคนก่อเหตุเอามีดจี้คอ

แล้วที่มีการนั่งเขียนข้อความในกระดาษอะไรเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่จริงไม่ได้ไปเขียนข้อความสัญญงสัญญา
ไม่เอาผิดอะไรไม่เกี่ยวเธอไม่ได้เขียนอะไรตรงนั้นเลย
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยเธอยอมทำเป็นคุยด้วยทำเป็นฟัง
เพราะอยากจะให้ผู้ต้องหาใจเย็น
เธอบอกว่าพอผู้ต้องหาเขาระบายความในใจ
บอกว่าแอบชอบอะไรไปสารพัดสารเพลเนี่ยนะ
ผู้ต้องหามันตายใจไง
แล้วผู้ต้องหามันเข้าห้องน้ำ
คือนึกว่าเธอไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรแล้ว

เธอเลยฉวยโอกาสตรงนี้แหละหนีออกมาได้
เขามีมีดด้วยความที่เขามีมีด
แล้วด้วยความที่เราก็โดนมัดมือมัดปาก
ด้วยความที่แบบว่าถ้าเราต่อสู้เราก็สู้ไม่ได้

กลัวเขาทำร้ายเราก็เหมือนจำยอม
ด้วยความที่เขามีมีดด้วยความจำยอม
เสร็จแล้วพอมีอะไรเสร็จ เขาก็ เขาก็เหมือน นอน
เขาก็นอนข้างแต่เขายังมีมีด

ใจเรามันกลัวไปแล้วเขาก็คุยเรื่องอะไรวะ
คุยเรื่องแบบว่าจะบอกคนอื่นไหม
หนูก็ด้วยความที่ว่าไม่บอกใครไม่พูด
เพราะว่าเรื่องข่มขืนน่ะหนูไม่กลัวเท่าเรื่อง

แล้วได้ยินเสียงเหมือนเขาฉีกกระดาษ
ฉีกกระดาษอะไรเหมือนฉีกกระดาษ
คนฉีกกระดาษไปนั่งเขียนก็แก๊กเสียงอะไร
แต่หนูคุมโปรงอยู่แต่ไม่กล้ามอง
ด้วยความที่เอาผ้าห่มขึ้นแล้วชะเงิกเห็นเขา

หนูก็เลยตัดสินใจวิ่งออกออกประตู พอเปิดประตูได้หนูก็วิ่งลงข้างล่างตอนแรกหนูก็ วิ่งออก
ประตูข้างล่างตอนแรกหนูก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ร้องพอจะถึงข้างล่างหนูก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ
ตำรวจสพพระประแดงก็คุมตัวนายพรลพัฒน์จันทโชธคนก่อเหตุไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจสนราชบุรณะ ก็นำตัวไป เตรียมตัวส่งฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรี
แจ้งข้อหาคมคืนกระทำชำราวโดยใช้อาวุธมีดทำร้ายบุกรุกในเวลากลางคืน
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
กลัวเพื่อนที่อยู่ตึกเดียวกันจะรุมประชาทัณฑ์ ตอนนี้มากลัวถูกรุมประชาทัณฑ์
จากพฤติกรรมแล้วก็การก่อเหตุเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำเป็นครั้งแรก
ต้องไปไล่ดูว่าเคยมีผู้เสียหายอีกหรือเปล่านะแล้วก็ขอให้ติดคุกให้นานหน่อยนะฮะ
อย่าออกมาให้เร็วนักเดี๋ยวเหมือนสมคิดพุ่มพวงอีกนะ